ภาพันธ์มันจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น

จะมีอยู่สี่นักสัตว์ที่ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงหนัก
หลังวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้มีนักสัตว์ไหนบ้าง
พบกับหมอไก่พอพาทินี
สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
ในวันนี้หมอไก่จะมาเช็คดวงชะตาของสี่ปีนักศัตริย์
ที่ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก
หลังจากวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้นะคะ
ปีนักศัตริย์แรกที่ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากเลยค่ะ
นั่นก็คือผู้ที่เกิดในปีขานนะคะ
ก่อนอื่นหมอไก่ต้องขอบอกให้คนที่เกิดในปีขานสบายใจก่อนเลยค่ะว่า
คุณไม่ใช่ผู้ที่ได้รับอิทธิพลจากปีชงแต่อย่างใดนะคะ
เพราะว่าคนที่เกิดในปีขานเรียกว่า
เป็นผู้ที่ได้รับอิทธิพลจากการเปลี่ยนปีนักศัตริย์เท่านั้นค่ะ
ซึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นปีขาน
ดังนั้นปีเกิดของคุณกับปีปัจจุบันตรงกัน
ในทางโหรศาสตร์จีนเนี่ยเขาจะเรียกว่าห้องเต้ทับดวงนะคะ
ส่งผลทำให้คนที่เกิดในปีขานค่ะ
ต้องเหนื่อยมากเพราะว่าดวงชะตาของคุณจะไม่มีผู้อุปถัมภ์นะคะ
เวลาที่คุณจะคิดจะทำอะไรก็ต้องทำด้วยตัวของคุณเอง
ก็จะไม่มีใครคอยเป็นสปอนเซอร์หรือว่าไม่มีใครคอยสนับสนุนอย่างเป็นทางการค่ะ
แต่สุดท้ายคนที่เกิดในปีขานก็จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ
ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเองค่ะ
สำหรับปีนักศัตริย์ต่อมาที่ต้องโฟกัสในเรื่องของการใช้ชีวิตกันสักนิดนึงนะคะ
นั่นก็คือคนที่เกิดในปีมะเสงค่ะ
สำหรับคนที่เกิดในปีมะเสงนะคะปีนี้จะเรียกว่าปีเฮ้ง
ซึ่งปีเฮ้งหมายถึงปีที่คุณจะต้องเจอกับความวุ่นวายหรือว่าปัญหาค่ะ
ก็คือปีนี้คนที่เกิดในปีมะเสงเวลาจะคิดจะทำอะไรเนี่ยก็จะมีอุปสรรคปัญหามาขัดขวาง
แต่ว่าถ้าคุณสู้ต่อไม่ย่อท้อก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในภายหลังนะคะ
สำหรับปีนักศัตริย์ต่อมานั่นก็คือผู้ที่เกิดในปีกุลนะคะ
สำหรับผู้ที่เกิดในปีกุลหลายคนอาจจะเข้าใจว่าปีนี้ตัวเองชงนะคะ
แต่ว่าจริงแล้วเนี่ยไม่ใช่ไม่ได้ชงค่ะ
ในทางกลับกันนะคะดวงชะตาของคนที่เกิดในปีกุลในปีนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานอาชีพส่วนในเรื่องของการเงินนั้นก็ดีมากๆเลยค่ะ
แต่เรื่องที่ต้องระวังมากมากเลยนะคะนั่นก็คือเรื่องของสุขภาพร่างกายค่ะ
หากคนที่เกิดในปีกุลคนไหนไม่ค่อยดูแลสุขภาพร่างกายก็ต้องระวังเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บจะถามหาในปีนี้ด้วยนะคะ
สำหรับปีนักศัตริย์ต่อมาที่ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากเลยนะคะ
นั่นก็คือผู้ที่เกิดในปีวอกค่ะ
สำหรับผู้ที่เกิดในปีวอกนะคะคุณจะโดนอิทธิพลของปีชงแบบตรงๆเต็มๆไม่มีอ้อมเลยค่ะ
แต่คำว่าปีชงไม่ได้แปลว่าไม่ดีนะคะแต่แปลว่าแรงค่ะ
ถ้าสมมติว่าชงดีก็อาจจะดีแบบแรงไปเลยหรือว่าอาจจะรวยแบบฟ้าผ่าไปเลยนะคะ
แต่ว่าถ้าชงไม่ดีก็มีโอกาสที่จะเกิดปัญหาแบบน่าวิตกกังวลพอสมควรเลยค่ะ
แต่ที่แน่ก็คือไม่ว่าจะชงดีหรือว่าชงไม่ดี
คนที่เกิดในปีวอกก็ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายแล้วก็เรื่องของอุบัติเหตุเอาไว้
อย่าประมาทในเรื่องของการใช้ชีวิตก็จะดีมากที่สุดค่ะ
แต่ผู้ที่เกิดในสี่ปีนักศัตริย์ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ
หมอไก่ขอแนะนำให้คุณหาโอกาสไปไหว้เจ้าทำบุญสักครั้งหนึ่ง
ส่วนคนที่เกิดในปีวอกก็หาเวลาไปแก้ชงปัดตัวสักครั้งหนึ่ง
ก็จะช่วยเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีได้ค่ะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนนะคะคุณผู้ชมทุกท่าน
แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยขอบคุณครับหมอไก่ จ้าปี เขาบอกว่าดีแต่ให้ระวังเรื่องสุขภาพ มีปีกุลด้วยนะ คุณชนะนะ ก็ดูแลสุขภาพกันไปยังไงก็ขอให้หลังตรุษจีนนี้เฮงๆปังๆกันไปทุกปี